ภูเก็ตเนี่ยพ่อลูกคู่นึง บอกว่ารถกระบะมาขับปาดหน้าตามไปหาเรื่องหาราวเขา
ความจริงเขาจะรีบไปส่งลูกชายวัยสองขวบไข้ขึ้นสูงไปโรงพยาบาลนะครับ
โอ้โหดูสิฮะ เสื้อขาวเสื้อแดงนี่ทั้งพ่อทั้งลูกนะ อืม ต้องขนาดนั้นเลยเหรอคะ คือถ้าบอกว่าเขาปาดหน้าหรือว่าเขาขับรถจะชนก็ไปแจ้งความ ใช่ไหม่ นี่ฮะ ใช
นี่ไปดักหน้าเขาแล้วนี่เอาเหล็กไป ทุบไปทิ้มกระจกรถเขาแตกแบบนี้

แล้วคนขับรถกระบะคันนี้มาเนี่ยเขาจะรีบพาเมียกับลูกเนี่ยไปโรงพยาบาลนะฮะ
เพราะว่าลูกชายอายุสองขวบนี่ไข้ขึ้นสูงนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ทั้งคลิปทั้งกล้องวงจรปิดนะครับบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้หมดนะฮะ
น่ากลัวจริงๆนะครับนี่ฮะ ช่วงเย็นนะฮะยี่สิบสามเมษายนถนนศักดิเดชตำบลตลาดเหนืออำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ แล้วคนเยอะแยะ เห็นไหมไม่ใช่ว่าไม่มีคนนะ ไม่เกรงกลัวอะไรเลยนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
จนสุดท้ายเนี่ยต้องช่วยกันแจ้งตำรวจให้มารองับเหตุนะครับตำรวจมาถึงสองพ่อลูกหายไปเลย หนีหายไปเลยนี่ฮะช่วงที่ชาวบ้านเขามาช่วยกันกันเนี่ยครับ แล้วโทรแจ้งตำรวจนะครับ คนขับรถกระบะส่งของคันสีขาวคันนี้นะครับชื่อนายสุริยาแก้วโสภานะครับ รถนี่กระจกแตกละเอียดตัวเขาก็บาดเจ็บนะครับรอบรถมีรอยถู
กับภรรยาแล้วก็ลูกชายลูกชายอายุสองขวบนะครับ คุณสุริยาบอกว่ากำลังขับรถจะพาลูกไปโรงพยาบาลเพราะว่าไข้ขึ้นสูงนะฮะก็ขับมาตามปกตินะยืนยันนะครับ ตัวของคนเสื้อขาวที่เป็นพ่อเนี่ย ตอนนั้นขี่จักรยานยนต์มาตีคู่แล้วหาว่าเขาเนี่ยขับรถไปปาดหน้าก่อน
แต่ว่าคุณสุริยาบอกผมไม่ได้จอดเพราะว่าต้องรีบพาลูกไปโรงพยาบาล นี่เห็นไหมนี่นี่ เขาก็ขับนี่ของนี่จังหวัดตรงนี้เนี่ย คือคือทางตัวของ คนขี่เสื้อสีขาวที่เป็นพ่อเนี่ย จังหวะเขาเหมือนกับเสียไปนิดเนี่ยเสียหลักไปนิดนึงเนี่ยหาว่าขับรถปาดหน้าแล้วก็ขี่รถไล่ตามไป
แต่คุณสุริยาบอกผมไม่ได้จอดเพราะว่าผมต้องรีบพาลูกไปโรงพยาบาลไข้ขึ้นสูง จนกระทั่งขับมาถึงไฟแดงจุดแรก มีคนขี่ซาเล้งตามมาอีกคันหนึ่งเสื้อแดงคนนี้ฮะก็คือตัวลูกชายคนที่เป็นลูกชายมาเคาะกระจกรถถาม บอกว่าไปปาดหน้าพ่อเขาทำไมมาต่อว่าด่าทอคุณสุริยาก็ถามกลับไปว่าผมปาดตอนไหนพี่ แล้วก็ขับรถออกไปอีก ต้องรีบพาลูกไปโรงพยาบาลแต่กลายเป็นว่า อืม
ขี่รถตามประกบซ้ายขวานะฮะเหมือนกับบีบว่าต้องจอดอะ ทำให้เขาต้องโยกรถหนี จังหวะที่เห็นนี่คือบอกเขาโยกรถหนีนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปาดหน้าตอนแรกเป็นจังหวะต้องโยกรถหนีนะครับจนกระทั่งมาติดไฟแดงที่แยกที่เกิดเหตุตรงนี้นี่แหละ เหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิปสองพ่อลูกลงมาแล้วกค่ะ็เอาเหล็กมาตีมาฟาดที่กระจกรถแบบนี้เลยนะครับ คุณสุริยาก็ต้องลงมาจากรถวิ่งหนีก็ถูกผู้ชายเสื้อแดงเนี่ยวิ่งไป
ตามทำร้ายใช้เหล็กตีต่อ ต้องใช้แขนเนี่ยยกขึ้นมากันเอาไว้ ถูกฟาดไปห้าหกทีตอนนี้แขนเนี่ยหักนะฮะ ได้รับบาดเจ็บนะครับ ก่อนที่จะมีชาวบ้านเนี่ยมาช่วยกัน
แต่ทางผู้ก่อเหตุเขาไม่ยอมเขาจะเดินไปทุบรถคู่กรณีรถพลเมืองดีอีกคันหนึ่ง พลเมืองดี
ก็เลย เรียกว่าลุมจับเขาไว้ ไม่ให้เขาไปทำแบบนั้นอีก
นี่ รถคนที่มาช่วยกันก็ยังจะโดน
สุดท้ายพอตำรวจมานะครับพ่อลูกคู่นี้หายตัวไปเลยนะฮะ
ผู้ชมครับ แต่ความจริงแล้วเนี่ย
ชาวบ้านบอกยังวนเวียนวนเวียนอยู่แถวนั้น
พอเห็นตำรวจไปเนี่ย ยังถือมีดถือไม้ไปนะ
จะตามไปเอาเรื่องเขาต่อนี่เห็นไหมนี่จังหวะ
พอเห็นชาวบ้านเริ่มมานะครับ
ล่าสุดเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
พ่อลูกคู่นี้นะครับคือนายนรงปินตากับนายมอยปินตา
มอยนี่เป็นพ่อ ไปพบตำรวจที่โรงพักแล้วนะฮะ
ยอมรับสารภาพเรื่องการทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ทุบรถเขาทำลายทรัพย์สินเขา
ตำรวจก็แจ้งข้อหาสองพ่อลูกนี้ไป
คือร่วมกันทำร้ายร่างกายและร่วมกันทำให้เสียทรัพย์
โอ้โหนี่มันเกินไปอย่างนี้ เกินไปจริงค่ะ